ที่ตื่นขึ้นมาสายและกำลังรับประทานอาหารอยู่
ขออภัยด้วยแต่ว่าก็ต้องเตือนกันแหละค่ะ
สายเนื้อดิบทั้งหลายนะคะระมัดระวังให้ดี
เพราะว่าเข้าใจว่ามันอร่อยค่ะบางคนบอกว่ามันอร่อย
แต่มันมีสิ่งที่จะตามมาด้วยนะคะ
นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่จะตามมา

เพราะคนคนนี้เขาบอกว่าแค่เข้าห้องน้ำ

ตามออกมาเลยค่ะโอ้โหยาวเป็นเมตรเลยนะคะ
มันออกมาจากทวารของคุณรังสรรค์
เขาเล่าว่าก่อนหน้าที่มันจะเห็นเป็นตัว
เขาเคยรู้สึกว่ามันมีตัวอะไรไหลออกมาจากทวารแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นใช้มือดึงตัวขาดไปเลย
ต่อมาเขาเลยไปซื้อยาถ่ายพญาติมาทาน
แล้วเจ้าตัวนี้ก็ลักษณะคือเหมือนถูกขับออกมาค่ะเป็นพญาติตัวใหญ่ใหญ่เท่ามวลบุหรี่
ความยาวประมาณหนึ่งเมตร
และที่สะพรึงคือมันยังมีชีวิตอยู่
ตัวเขาขยับดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปพญาติเอาไว้
เพื่อที่จะเอาไปให้หมอดูนะคะว่ามันเป็นพญาติอะไร

ประมาณยาวยาวประมาณเนี้ย เมตรเมตร กว่าเป็นเมตรได้ความมันเป็น เมตรเลยเหรอ

ในทางการแพทย์บอกว่าพญาติที่เป็นตัวขาวยาว

เนื้อและเครื่องในของวัวอืม
ออกมาเตือนอยู่บ่อยว่าการกินดิบเนี่ยอย่าไปกินเลยมันไม่ควร
เพราะพญาติจะไปเจริญเติบโตในลำไส้เล็กของมนุษย์ ฉะนั้นสายเนื้อดิบและคนชอบกินดิบ
ต้องระมัดระวังพญาติตัวตืดด้วยโอ้โหนี่ยังขยับอยู่เลยเห็นไหมคะ
ยังขยับดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเออเอาจริงขอค่ะขออภัยคุณผู้ชมนะคะ
หากทานข้าวอยู่แต่ว่าอยากนำเสนอให้เห็นจริง

อวสารอาหารดิบและอวสารอาหารเช้าด้วยแบบนี้
รุงสุกดีกว่าคุณผู้ชมปลอดภัยกว่า ใช่ค่ะ